มาที่สัตว์อีกหนึ่งประเภทที่
หลายคนเห็นก็ไม่ค่อยอยากเข้าใกล้

คือโอ้โหตัวอ้วนมากถ้าคุณผู้ชมได้เห็นแล้วเมื่อวาน

เป็นจราเข้น้ำหนักสองร้อยกิโลกรัมนะคุณผู้ชม
ไปนอนอาบแดดอยู่ข้างบขศค่ะที่ชุมพร

โตเต็มวัยกว่านี้มีอีกไหม
ตัวอย่างจริงจริงอะนะคะเป็นจราเข้น้ำจืดขนาดใหญ่ยาวสี่เมต
อย่างที่บอกน้ำหนักประมาณสักสองร้อยกิโลกรัมนอนอาบแดดอยู่บนเนินดินในพงหญ้า
ข้างสถานีบขสเมืองชุมพรตรงนี้เป็นย่านชุมชนด้วยค่ะ
เขาก็นอนสบายใจของเขาเดือดร้อนใครล่ะทีนี้
พันตำรวจเอกสนทิชัย อาวัฒนกุลเทพ รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร
ลงพื้นที่เองเลยนะคะพร้อมกับประสุทธิ์ประมงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันจับจราเข้ขึ้นมา
คือตำรวจเองก็ต้องลงไปช่วยด้วยนะคือแบบต้องช่วยกันจับมัดมือมัดเท้านะคะ
คือตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาเล็งกันว่าจะใช้ปืนยิงยาสลบ
คิดไปคิดมาคือตัวมันใหญ่ขนาดนี้ระยะเวลาที่ยาสลบจะออกฤทธิ์อาจจะช้า
มันอาจจะตกใจแล้วดิ้นแล้วก็คลานลงลำห้วยข้างเคียงได้
เปลี่ยนวิธีดีกว่า ตัดสินใจใช้เชือกไนลอนคล้องคอค่ะ
จากนั้นก็ต้องจับมัดปากมัดขามัดหางให้แน่น
ก่อนใช้คนเกือบสิบคนนะคะทั้งแบกทั้งหามทั้งลากกันออกมา
ครึ่งชั่วโมงเอาเจ้าตัวนี้ออกไปได้เนี่ยค่ะ
คือแบกก็ไม่รู้จะแบกท่าไหนลากก็ไม่รู้จะลากยังไง
ตัวก็ใหญ่ตัวก็หนักตำรวจเขาตรวจสอบเพราะว่าจราเข้ตัวนี้
ไม่ใช่จราเข้จรด้วยนะคะมีเจ้าของค่ะและเจ้าของเนี่ย
เป็นถึงประธานหอการค้าและประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชุมพร
เลี้ยงมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วไม่น่าตัวใหญ่ขนาดนี้
ตอนแรกเจ้าของเนี่ยเลี้ยงไว้เกือบสามสิบตัวค่ะ
แต่ขายไปจนเกือบหมดแล้วเหลือเจ้าตัวนี้ตัวเดียว
ทีนี้ช่วงฝนตกหนักน้ำท่วมกระแสน้ำก็ซัดกำแพงที่เลี้ยงจราเข้
เอาไว้จนพังและเจ้าของเขาก็ไม่ได้ซ่อมกำแพงค่ะ
จราเข้ก็ถือว่าสบโอกาสเลยคลานขึ้นมาอาบแดดโชว์ตัวข้างสถานีบขศอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านเห็นนี่ก็โอ้โหกรีดร้องกันไปตามตามกันตกใจนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำจราเข้ตัวนี้ไปดูแลชั่วคราวแล้ว
เพราะว่าบ่อเลี้ยงของเจ้าของดูท่าจะไม่ปลอดภัย
ขณะเดียวกันก็จะตรวจสอบการครอบครองด้วยว่า
เลี้ยงจราเข้แบบนี้มีใบอนุญาตถูกต้องหรือเปล่า
ยิ่งเห็นภาพใกล้ๆยิ่งเห็นความใหญ่ของมันจริงๆ
ปี คือมันต้องโตเต็มวัยมากแล้วก็แบบ
ค่ะ น่าใหญ่เนี่ยใหญ่เท่าโต๊ะได้เลย ใหญ่จริง